รายงานพิเศษแห่งสหประชาชาติด้านเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
และการแสดงออกก็ได้มีการออกแถลงการในวันนี้นะครับ
เรียกร้องให้ไทยเปิดเสรีภาพในการอภิปรายถกเถียง
ก่อนที่จะมีการลงประชามติร่างรัฐมนูล
ที่จะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
โดยแถลงการดังกล่าวได้ประนามไทยกรณีจับกลุ่มและตั้งข้อหาประชาชนจำนวนมาก
ภายใต้คำสั่งของคอสชและพระราชบัญญัติประชามติ
โดยระบุว่านับตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมา
มีประชาชนถึง แปดสิบหก คนที่ถูกสอบสวนหรือว่าตั้งข้อหา
ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลในการจำกัดความคิดเห็น
การลงประชามติร่างรัฐมนูลที่จะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด สิงหาคม
เดือนนี้มีนักกิจกรรมหลายคนที่ถูกตั้งข้อหาจากการรณรงค์
ให้สาธารณชนไม่รับร่างรัฐมนูล
โดยผู้รายงานพิเศษแห่งสหประชาชาติแสดงความกังวลเป็นอย่างยิ่ง
ว่าคำสั่งคศและพระราชบัญญัติประชามติ
ขวางการแสดงความคิดเห็นและการเข้าถึงข้อมูลร่างรัฐมนุน
ยังย้ำว่าหลักการทำประชามติคือเปิดกว้างให้มีการถกเถียง
ตามมาด้วยการลงความเห็นของสาธารณะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์สาธารณชนวงกว้าง
จำเป็นต้องสนับสนุนให้มีการแสดงความเห็นอย่างกว้างขวาง
เสรีและโต้เถียงอย่างจริงจัง
ผู้รายงานพิเศษสหประชาชาติยังเรียกร้อง
ให้รัฐบาลยุติการบังคับใช้มาตราที่ หกสิบเอ็ด
ในพระราชบัญญัติประชามติและยุติการตั้งข้อหา
ภายใต้กฎหมายดังกล่าวและที่เกี่ยวข้องกับคำสั่งคอสช.
รวมถึงยึดมั่นในพันธกรณีที่มีต่อนานาชาติ
ในการปกป้องและขยายสิทธิเสรีภาพ
ในการแสดงความคิดเห็นครับ